เรื่องของขโมยมีอยู่ทุกที่เหมือนกันแล้วก็ไปทุกถิ่นที่พัทลุงค่ะมีขโมยเนี่ยเข้าไปที่วัดท่าแข่ไปงัดตู้บริจาคของชาวบ้านที่เขาเลื่อมใสศรัทธาถวายให้กับวัดคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าตอนนี้ยังจับไม่ได้แต่กล้องวงจรปิดจับภาพได้ชัดเลยค่ะ
นี่คุณผู้ชมไปดูภาพกันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงตีหนึ่งวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์นี้เองนะคะ
วงจรปิดจับภาพผู้เกาะเหตุสองคนเป็นผู้ชายสวมหมวกกันน็อกแล้วก็หมวกไหมพรมปิดบังใบหน้าเขาใช้ครีมตัดเหล็กเนี่ยนะคะ
ตัดคล้องกุญแจที่อยู่บริเวณศาลาศาลาแห่งนี้เป็นศาลาที่ประดิษฐานพ่อขุนศรัทธาวัดท่าแคนะ
แล้วก็ตรงดิ่งไปที่ตู้บริจาคของวัดเลยค่ะพากันงัดอย่างรวดเร็ว
งัดได้ก็ใส่ถุงพลาสติกเอาออกไปเราคิดว่ามันจะจบเพียงเท่านี้
ไม่ ตัวเดียวไม่พอคุณชนะคุณใบตองคุณผู้ชม
ชายเสื้อดำทั้งสองเนี่ยยังเดินไปที่ตู้บริจาคอีกตู้หนึ่งเนี่ยอีกมุมหนึ่งอีกจุดหนึ่ง
ก็ทำการงัดเหมือนเดิมงัดแงะเจาะแบบนี้ค่ะ งัดสำเร็จด้วยนะ
ในเวลาอันรวดเร็วจากนั้นก็กวาดเงินใส่ถุงแล้วก็หลบหนีหายตัวไป
คือดูมีความชำนาญ เออ ทำอย่างรวดเร็วอะ
แล้วไปช่วงกลางดึกคือเจตนาชัดเลยค่ะโทษนี้ก็ต้องโทษคูณสอง
ว่าขโมยยามวิการนะคะงานนี้ต้องบอกว่ามันสะเทือนใจชาวบ้านมาก
เพราะว่าวัดแห่งนี้นะคะเป็นวัดที่มีชื่อเสียงเรื่องมโนราอืม
และรูปปั้นเหมือนพ่อขุนศรัทธาเนี่ยก็คือว่าเป็นครูหมอต้นกำเนิดมโนรา
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นครูที่ชาวบ้านเคารพสัทธาเป็นอย่างมากอืม
ชาวบ้านเขาก็ไปร่วมบริจาคร่วมทำบุญกันตลอดไม่ขาดสายไงคะครับ
ทางกรรมการวัดชาวบ้านบอกโอมรับไม่ไหวจริงจริง อืม
แต่ว่าปกติแล้วนะคะเขาจะมีการไขตู้บริจาคทุกทุกสิบห้าวัน ครับ
แต่ละครั้งที่ขายได้จะมีเงินประมาณเจ็ดแปดพันบาทอืม
ครั้งนี้รอบที่จะขายคือสิบห้ากุมภาพันธ์ไง
วันที่เจ็ดวันเกิดเหตุมันเป็นช่วงกลางกลางของการรับบริจาคก็มาถูกคนร้ายขโมยไปซะก่อนนะคะ
ค่ะครับแล้วก็ยังจะบอกอีกนะคะว่านอกจากตู้บริจาครูปปั้นเนี่ยนะคะ
ที่อยู่บริเวณหน้ารูปปั้นพ่อขุนศรัทธาแล้วเนี่ยคนร้ายยังได้ไปงัดตู้บริจาคที่สาราที่ประดิษฐานรูปเหมือนอดีตเจ้าอาวาสวัดท่าแคด้วย
อีกจุดหนึ่งอะโอ้คาดว่าน่าจะได้เงินไปนะคะ
ทั้งหมดไม่ต่ำกว่าห้าพันบาทครับตอนนี้ทางตำรวจสภเมืองพัทธลุงเร่งสืบหาคนร้ายเลยนะคะ
มาตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมกับเก็บลายนิ้วมือแฝงแล้วแหละก็จะเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อไป
เชื่อว่าได้ภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานก็คงจะถือว่าพอช่วยได้บ้าง
แต่ก็ต้องอาศัยคนที่พอจะทราบเบาะแสช่วยบอกเพราะว่าภาพตรงนี้เขาก็ใส่หมวกกันน็อกปิดบังใบหน้าหมดเลย
ก็จะได้เห็นแต่ลักษณะรูปร่างท่าทางเขาเท่านั้นนะคะ
ใครที่ทราบเบาะแสเป็นหูเป็นตาบอกคุณตำรวจสภ.เมืองพัทลุงกันด้วยนะคะ ครับ